ตามความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับคดียิงหมดแม็กซ์รองประหลัดอบตเขาตูมค่ะ
ล่าสุดตำรวจจับมือปืนได้แล้วแล้วก็มีการพาไปค้นบ้านพัก
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำแต่เบื้องต้นยังคงให้การปฏิเสธอยู่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมาง
หรือว่าโกรธเคืองอะไรกันเลยวันนี้ทีมข่าวเราเนี่ย
ได้คลิปวงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุที่ได้ยินเสียงปืนมาด้วยนะคะ
อันนี้เป็นตอนที่มีการลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานต่างนานา
คุณผู้ชมลองไปดูคลิปวงจรปิดที่เราเพิ่งได้มาหน่อยค่ะ
แม้ว่าในกล้องวงจรปิดนี้จะไม่เห็นพฤติกรรมไม่เห็นคนไม่เห็นวินาทียิง
แต่เสียงเนี่ยมันชัดจนไม่รู้จะชัดยังไงค่ะ
เต็มสองรูหูเลยอะ ยิงแบบรัวแบบไม่ยั้งหมดแม็กซ์เลยจริงๆนะคะ ชัดมากเลย
นี่คือเหตุการณ์ยิงรองประหลัดอบตในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
คนร้ายเนี่ยใช้ปืนเก้ามมจ่อยิงนายอับดุลลาเตะจปากียา
รองประหลัดอบตเขาตูมในอำเภอยะรังนะคะซึ่งเขาเป็นผู้รับเหมาด้วย
เสียชีวิตคาที่เลยคนร้ายเนี่ยจ่อยิงหมดแม็กซระยะเผาขน
กระสุนเจาะร่างเข้าไปหกนัดเขาเสียชีวิตตรงนั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะ
เรื่องต้นตำรวจเนี่ยพุ่งเป้าไปที่เรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์ทางธุรกิจรับเหมา
ข้ามคืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปวันนี้ตำรวจทำงานไวมากนะคะ
จับตัวคนร้ายที่เป็นมือปืนเอาไว้ได้คือนายปราโมทฉายเทพประสิทธิ์หรือนายเอก
คนนี้ค่ะ จับได้ค่ะบ้านพักในเขตอำเภอเมืองจังหวัดยะลา
เราส่งคุณเคี่ยววิมลวันธรรมพักดีลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เขาบอกว่า นายปราโมทคนนี้เนี่ยถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบปากคำตั้งแต่หกโมงเย็นของเมื่อวานนี้แล้ว
เพราะมีพยานยืนยันว่าเขาคือผู้ต้องสงสัย
พอตำรวจตรวจสอบไทม์ไลน์เวลาอ้าวสอดคล้องกันด้วย
ตอนเกิดเหตุบ่ายสามโมงหนึ่งนาทีบ่ายสามโมงห้านาทีมีคนโทรแจ้งตำรวจ
บ่ายสามโมงเจ็ดนาทีคนร้ายขี่รถขับรถออกจากบ้านอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุแค่ห้าสิบเมตร
แล้วก็วนกลับบ้านจากนั้นห้าโมงสี่สิบห้านาทีให้ภรรยาตัดผมให้
จากผมประบากลายเป็นผมสั้นเพื่อคาดว่าอาจจะเป็นการอำพรางตัว
จากนั้นหกโมงเย็นตำรวจก็เชิญตัวนายปราโมทไปสอบปากคำสอบกันข้ามคืนเลย
จนกระทั่งวันนี้บ่ายสองโมงครึ่งค่ะตำรวจก็รวบรวมหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายปราโมทความผิดฐานฆ่าผู้อื่น
ครอบครองและพกพาอาวุธปืนนะคะนำตัวมาค้นที่บ้านนานกว่าสองชั่วโมง
แต่เจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธอยู่
สื่อมวลชนก็พยายามถามแล้วค่ะว่าเรื่องราวเป็นยังไงปฏิเสธไหม
หรือมีข้อเรื่องเบิดบาดม้างอะไรยังไงกันมาก่อนหรือเปล่า

เรื่องนี้พลตำรวจตรีธินกรรังมาตรผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดยะลาบอกว่า
จากการสืบสวนเนี่ยคดีนี้ปมเหตุมาจากเรื่องที่ดินค่ะ
คือผู้ตายเนี่ยซื้อที่ดินมาและกำลังเกาะสร้างบ้านจะขายต่อ
เป็นที่ดินของแม่ยายคนก่อเหตุที่ติดป้ายขายเอาไว้
แม่ยายมือปืนติดป้ายขายที่ดินคนตายก็เลยซื้อมารื้อสร้างอาคาร
แต่ทีนี้ปรากฏว่าภรรยาคนก่อเหตุอยากซื้อที่ดินคืน
เลยมีการเจรจากันหลายครั้งแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จนะคะ
คาดว่าปมเหตุอาจจะเป็นเรื่องนี้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังหาปืนที่ใช้ก่อเหตุและเสื้อผ้าไม่เจอ
แต่เชื่อว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดได้
ฝั่งครอบครัวของผู้ตายค่ะบอกเสียใจกับเหตุการณ์นี้มาก
ถามว่าโกรธหรืออาฆาตแค้นไหม

ดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้แล้ว
อยากจะคุยมากกว่าอยากจะถามมากกว่าว่าทำแบบนี้ทำไม
เพราะว่าผู้ตายเป็นคนดีมีแต่คนรักใคร่
ซึ่งทางครอบครัวเนี่ยเล่าวินาทีรับโทรศัพท์คนงานในไซต์ก่อสร้าง
ตอนเกิดเหตุให้ฟังด้วยนะคะว่า
พอคนงานโทรมาบอกว่าถูกยิงเนี่ย
ครอบครัวคิดอย่างเดียวเลยว่าขอแค่บาดเจ็บนะ
แต่สุดท้ายพอมาถึงที่ไซส์งานก่อสร้างก็คือเห็นเลยค่ะว่า

ไม่เคยคุยเรื่องเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
รู้แต่ว่าแกไป ทำก่อสร้างเนี่ยสร้างบ้าน
ทางตำรวจและทางกฎหมายอะไร

เร่งตัวเร่งเร่งหา ผู้ก่อเหตุให้เร็ว
เร็วที่สุดก็มาดำเนินคดี
คือตอนที่รู้เนี่ยหนูอยู่กับน้า

แล้วหลานหลานคุณพ่อเขาโทรมาหาน้า

ขอให้แค่ว่าบาดเจ็บอย่างนี้
ก็คือไม่คิดว่าถึงชีวิตเลยขนาดนี้ค่ะ
คือจริงแล้วมันก็มีสิ่งที่เราสามารถที่จะทำ
แล้วแบบส่งผลบุญให้เขาได้ค่ะ
ก็ ทำตรงนั้นให้ดีที่สุดเลย
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านในซอยนุกูลกิจหนึ่งนะคะ

บอกผู้ตายเนี่ยมักจะมาคุมไซส์งานก่อสร้าง

เป็นบ้านของคนในซอยแล้วก็ติดป้ายประกาศขาย
เดือนก่อนผู้รับเหมาก็มาซื้อแล้วก็ลงมือเกาะสร้าง
ตอนเกิดเหตุคนที่อยู่ในบ้านในซอยได้ยินหมดเลยค่ะ
เสียงปืนดังกี่นัดกี่นัดได้ยินทุกคนค่ะ
ไม่มีใครกล้าออกมาจริงนะคะ

ช่วงนั้นเขาก็อยู่ในบ้านนั่ง
และต่ออีกหกนัด

แล้วก็หยุดไปช่วงหนึ่งนะหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่รู้นะแล้วยิง
ฟังเสียงแล้วเพราะว่าประทัดกับปืน

ทีนี้ผมว่าเอ๊ะใครไปยิงปืนเล่น

ว่าตรงนี้เขาเขาขายกาแฟ

นึกว่าอย่างนั้นนะแต่ไม่ได้นึกอย่างอื่น